คนนี้บอกเขาเสียค่าโง่ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
กับการถูกจ้างให้เปิดบัญชีม้าในคดี

เป็นพลเรือนที่ผู้หญิงเนี่ยที่ว่าเคยไปทำงานที่บ้านอะ
แล้วก็ถูกจับไปในข้อหาเปิดบัญชีมาแล้วบัญชีก็ไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์
แล้วก็ไม่ถูกประกันตัวมาจนสามีทั้งสองคนมาขอความช่วยเหลือจากสื่อ
ร้องไห้ทุกวันเลยล่าสุดวันนี้ทั้งสองคนก็คือ
ยุภาพรกับแสงเดือนได้รับการประกันตัวแล้วได้กลับมาเจอครอบครัวเจอสามีเจอลูกแล้วนะคะ
สามีบอกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยอะค่ะ นี่คุณแสงเดือนนะ
คือเขาบอกว่าดีใจมากเลยที่ภรรยาได้ออกจากเรือนจำแล้ว
ขอบคุณคนที่ไปประกันตัวแล้วก็สื่อที่นำเสนอข่าวด้วย
เพราะเขาตั้งตารอตั้งแต่เมื่อคืนเลยคือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวบอกว่า
ทนายของมินนี่จะประกันตัวนางแสงเดือนกับยุภาพรออกมานะคะ
นี่วินาทีที่เจอหน้ากัน กอดกันแน่นเลยเพราะสามีนั่งร้องไห้ทุกวันนะคะ
อีกคนนึงที่รับการประกันตัวพร้อมกับนางแสงเดือนที่ใส่เสื้อส้มคนนี้ก็คือ
นางสาวยุภาพรนะคะ ที่บ้านนางสาวยุภาพรก็ชื่นมื่นไม่แพ้กันเลยค่ะ
พ่อแม่ลูกก็โผล่เข้ากอดกันหลังจากได้เจอหน้านะคะ
หลังไม่เจอกันมาหลายวันนะเนาะ
เสื้อสีส้มนี่คือคุณแสงเดือนกับสามี ครับ
ส่วนเสื้อสีเทาเนี่ยคุณยุภาพรกับสามีนะคะสามีสองคนนี้แหละ
เฝ้าเพียนนั่งรอเมื่อไหร่ภรรยาจะได้รับการประกันตัวออกมาสักที
เห็นคนอื่นเขาได้กลับบ้านกันหมดแล้วนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยนะ
อะคุณยุภาพรเสื้อสีเทาเนี่ยก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะบอกว่า
เข็ดแล้ว เสียค่าโง่พันห้า ติดคุกแทบตาย
เธอเล่าบอกว่ามีนางเจอค่ะ
มาจ้างเธอเปิดบัญชีให้หน่อยด้วยเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท

พอเปิดเสร็จปุ๊บนางเจอก็ยึดสมุดบัญชีไป

จนกระทั่งเธอไปทำบัตรสวัสดิการคนจน

คุณจะจนอะไรอะมีเงินหมุนเวียนหลักแสนบาทในบัญชีอะ
เธอตกใจมากบอกจะหมุนเวียนอะไรดูบ้านสิ

แล้วก็ถูกตำรวจบุกมาจับที่บ้านบอกว่าเธอเปิดบัญชีมาให้เว็บพนัน
เธอก็ยอมรับว่าเธอเปิดบัญชีม้าจริง
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเว็บพนันเลย
ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยมีคนจ้างให้เปิดเธอก็เปิด
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปทำอะไรต่อแล้วอะ

เธอเล่าชีวิตตอนอยู่ในเรือนจำนะบอกเครียดมาก

คิดถึงสามีคิดถึงลูกคิดถึงแม่
ในใจนี่คิดว่าสงสัยคงไม่ได้ออกมาแล้วแน่
ไม่น่ามาเสียค่าโง่เพราะเงินแค่พันห้าร้อยบาทเลย

นี่ดีใจมากที่มีคนมาประกันตัวพร้อมกับนางแสงเดือน

พอมาถึงนี่ก็เห็นว่าสามีมารอรับก็กอดกันร้องไห้เลยนะคะ
เธอบอกกลับมาถึงบ้านได้กินเมนูโปรดเป็นมื้อแรกเลย

บัญชีมงบัญชีม้าจะบัญชีวัวบัญชีอะไร
ใครจะมาจ้างเปิดบัญชีไม่เอาอีกแล้วค่ะ

แต่ไม่ยอมรับว่าเกี่ยวกับพนันออนไลน์
เขาบอกว่าโอ้โหคดีนี้นะคดีใหญ่นะ
พี่คดีใหญ่มากเลยนะพี่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กด้วย
เขาบอกโอ้โหคดีใหญ่มากเลย

โอ้โหน่าจะสิบปีนู่นแหละขึ้น
โอ้โหทำใจสุดยอด
บอกว่าโอ้พี่ฮะเราก็ทนทนไป
เถอะว่าเราโง่เพราะเงินพันห้าเอง
บอกกอดกับพี่แสงเดือนเลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อเราไงที่จะได้ออกวันนั้น
เจอกับทนายไหมที่เขามาประกันเรา

เขามาเจอตอนออกจากศาลจะออกจากเรือนจำมาแล้ว

เพราะว่ามีคนให้มาประกันเดินเรื่องให้

บอกค่ะพูดไม่ออกดีใจมากไงพี่

บอกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ
ไปอีกนานจริงต้องเข็ดตลอดไปเลยแหละ
คือคุณผู้ชมอันนี้เตือนไว้จริงนะ

เวลามีคนมาขอจ้างไหว้วานขอร้อง
หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เปิดบัญชีให้
ถ้าคุณไม่ได้ถือบัญชีเอง

มันผิดกฎหมายตั้งแต่คุณเปิดบัญชีให้คนอื่นแล้วเลย
ว่าบัญชีนั้นจะถูกเอาไปเกี่ยวข้องกับผิดกฎหมาย

แค่เปิดบัญชีให้คนอื่นมันผิดแล้วนะคะ

แต่มีอีกหนึ่งครอบครัวยังนั่งน้ำตาตกในอยู่เลยค่ะคิง

หนึ่งในผู้ต้องหาเปิดบัญชีม้าเหมือนกันนะคะ
แม่ของนายกิติศักดิ์เนี่ยไปถามคุณยุภาพรบอกเห็นลูกแม่ไหมอะ

ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านนายกิติศักดิ

คุณแม่พาไปดูที่นอนของลูกบอกว่าเนี่ย

บอกว่าใครก็ตามที่ดูอยู่หรือใครก็ตามที่ประกันตัวให้คนอื่น

ไม่รู้หรอกว่าลูกเปิดบัญชีม้าจริงไหม

แต่ว่าลูกแม่ก็เคยถูกตำรวจจับดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ออกจากเรือนจำมาได้สามปีสี่ปีแล้ว
ลูกแม่ก็กลับตัวกลับใจไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาอีกนะ
จนกระทั่งยี่สิบห้ากันยายนอยู่ตำรวจก็บุกมาที่บ้าน

แม่ก็บอกว่าลูกน่ะอยากให้แม่ตามไป
แต่ว่าลูกเอ๋ยแม่น่ะตามไปไม่ได้

ให้แม่หาตังค่ารถก่อน

สีหน้าแววตาน้องตอนนั้นที่ตำรวจออกไปมีแบบ

น้องก็มีค่ะ
เพราะว่าน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทีนี้ทั้งแสงเดือนและยุภาพรบอกว่า

เป็นคนไปจ้างทั้งสองคนเปิดบัญชีใช่ไหม

ทีมข่าวเราก็เลยไปตามหานางเจอเลยค่ะ

ตามไปเลยนะคะที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยค่ะ
ตามมาสองสามวันแล้วในที่สุดก็เจอบ้านนะคะ
เจอบ้านเจอสามี

แต่แม่สามีให้ข้อมูลคร่าว

เคยเป็นแม่บ้านที่บ้านมินนี่ประมาณหนึ่งปีเสร็จ

ที่ผ่านมาเคยเห็นลูกสะพ้ายเล่นสล็อตติดพนันออนไลน์เป็นหนี้เป็นสิน
ลูกชายแม่นี่แหละที่ต้องไปชดใช้รับผิดชอบทุกอย่างเลย
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปชักชวนชาวบ้านให้เปิดบัญชีม้าหรือเปล่า
นี่แม่ก็ไม่ได้เจอหน้าลูกสะพ้ายมานานกว่าสองอาทิตย์แล้ว

ไม่รู้ค่ะไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเขาทำไม่ทำแม่ก็ไม่รู้แม่ก็อยู่บ้านของแม่ แล้วแม่ที่คิดว่าเขาที่เขาหายไปนี่เพราะอะไรมันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตำรวจเขามาจับบัญชีม้าไหมแม่จ๋า เอ๊ะตำรวจนี่ก็ไม่มาสักทีนะตำรวจนะมีแต่นักข่าวนี่แหละโทรมาหาแม่

อดีตเพื่อนชายคนสนิทของมินนี่ที่จังหวัดเลยครับ
อดีตเพื่อนชายคนสนิทของมินนี่เนี่ยบอกว่าครอบครัวของมินนี่จริงๆแล้ว
เขาเป็นคนมีตังค์นะครอบครัวนี้
ครอบครัวนี้มีตังค์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมารวยเมื่อสองปีสามปีที่ผ่านมาตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
พิติได้ข้อมูลมาบอกว่า ตลอดเวลาที่คบหากันกับมินนี่เนี่ยนะฮะ
ข้อมูลจากอดีตเพื่อนชายคนสนิทนะ มินนี่เขาไปเรียนต่อที่จีนด้วย
ซึ่งเป็นช่วงโควิดมินนี่ก็นำเข้าหน้ากากอนามัยเอามาขาย
เอามาไลฟ์ขายทางโซเชียลตอนนั้นนะครับ
ขายกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็เงียบหายไป
จนกระทั่งมาถูกจับเรื่องเว็บพนันออนไลน์ ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาตกใจนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่ามินนี่จะเป็นคนทำเว็บพนันออนไลน์ เขายอมรับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
มินนี่เคยมาปรึกษาเรื่องว่าจะทำโต๊ะบอลไหมเรื่องสลากกินรวบทำดีไหม
แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยบอกกับมินนี่ไปว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้คนเขาหันไปเล่นผ่านระบบออนไลน์กันหมดแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันอีกกับมินนี่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากอดีตเพื่อนชายคนสนิทครับ
เรื่องเว็บนี่ไม่รู้ว่าน้องเขาทำไม่ทำตอนนั้นยังไม่น้องเขาไม่ได้เปลยเรื่องทำเว็บด้วยซ้ำครับ
อาจจะตามภาษาเด็ก คือทำแบบขายหวยเปิดร้านขายหวยอะไรประมาณนี้เฉยฮะ
ไม่ได้พูดถึงเว็บ ครับทำโต๊ะบอลไหมอะไรผมก็เคยไป
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่แทงโต๊ะแล้วผมก็บอกอย่างนี้
เขาแทงออนไลน์กันหมดแล้วไม่เวิร์คหรอก
แล้วเหมือนเขาก็มาชวนเราเปิดโต๊ะ
ครับคือถามลุงนกก็จะเป็นแบบคล้ายแบบนี้ครับ
ไม่ได้คุยกันนานแล้ว
ตอนนี้สำหรับแก๊งบัญชีม้าที่เป็นพลเรือนนะคะก็จะมีคนที่ยังไม่ได้ประกันตัว
มีคนที่ได้ประกันตัวและกลับมาที่บ้านแล้ว และมีคนที่ได้ประกันตัว แต่หาตัวไม่เจอค่ะ

ครอบครัวญาติญาติบอกว่ายังตามตัวไม่เจอเลยตอนนี้เป็นห่วงมากว่าเอ้าได้รับการประกันตัวแล้วไปไหนอะ
หายไปไหนกันน่ะนะคะนายบัณฑิตกับนางสาวพิมพิลาศค่ะสามีภรรยาที่มีชื่อปรากฏในบัญชีม้า
เชื่อมโยงเครือข่ายเชื่อมโยงกับเครือข่ายพนันออนไลน์ของมินนี่ ได้ข่าวว่าได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
ไปเช็คแล้วก็คือได้รับการประกันตัวออกมาจริงจริงแต่ตอนนี้หลังจากได้รับการประกันตัว
ไม่มีใครเจอตัวทั้งสองคนเลยนะคะแล้วก็ไม่พบความเคลื่อนไหวด้วย
เห็นแค่วงจรปิดสุดท้ายเองค่ะที่เห็นตำรวจขับรถคันใหม่ของทั้งคู่ออกไปในวันจับกลุ่มตัว
แค่นั้นเลย ส่วนที่หน้าบ้านเนี่ยปรากฏว่ากล้องวงจรปิดสองตัวถูกกดลงพื้นนะคะ
แต่ในบ้านยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกก็ไม่เจอสามีภรรยาคู่นี้กลับมาบ้านหลายวันแล้ว
ส่วนจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้และจะได้รับการประกันตัวมาแล้วอันนี้ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
เขาไม่มีใครมาเลยเหรอคะ อ๋อแล้วญาติญาติเขาล่ะคะ ญาติญาติเขาล่ะคะน้อง ไม่มีใครมาเลย ครับเงียบเลยครับ อะไรนะครับ เงียบเลยครับ ใช่ครับ อีกคนนึงคือทักษพรนะคะ บ้านเธออยู่

ตามหาคนหายในห้างเลยค่ะคิง

ติดต่อกลับมาหน่อยญาติเป็นห่วงมากจริงนะคะ

คุณบัณฑิตคุณทักษพร

คันชิดนี่คือต้นมือบัญชีเลยอะ
ที่มีการโอนไปให้กับพันธุ์ตำรวจโทคริส

ติดต่อกลับหาญาติอัปเดตสารทุกข์สุขดิบหน่อยนะคะ

ออกมาชื่นชมเกี่ยวกับการปรากฏตัว

ออกมาชื่นชมเลยครับเพราะว่าหลังจากที่ดู
ท่วงท่าทำนองการให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย

ครั้งแรกของมินนี่ก่อนหน้านี้นะครับ

เมื่อวันก่อนเนี่ยบอกว่าผมดูเธอให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย

มีการปรึกษาด้านกฎหมาย
จัดวางประเด็นอะไรต่างๆรวมถึงน้ำเสียงสีหน้า
ความมั่นใจในการตอบคำถาม
ลองฟังทนายเดชาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับ

เธอก็บอกว่าเธอคบหาสมาคมกับ

เหมือนเป็นคนรักอีกคนหนึ่งนอกจากภรรยาพี่หนึ่ง
แล้วก็มีการให้กู้ยืมเงินให้อะไรกัน
แบบลักษณะเหมือนคนที่มีความสัมพันธ์กัน

แล้วในขณะเดียวกันเธอก็แก้ตัวให้กับบิ๊กโจ๊กด้วย
ว่าพี่โจ๊กไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้อะไรเลย
หนูไม่มีคอนแท็กติดต่ออะไรไม่ได้
ถ้ามีโอกาสถ้ามีคอนแท็กใครพาไปหนูก็จะไปกลับ
ออกมาเนี่ย ทำให้ภาพของทีมงานโจ๊กหรืออะไรแบบ
ดูดีขึ้นน้ำหนักคดีก็ดีขึ้น
แล้วก็ การให้การเมื่อวานนี้เขาเรียกว่าการให้การเพิ่มเติม

ส่วนกรณีที่มินนี่พูดถึงประเด็นรูปในโทรศัพท์มือถือของเธอ
ที่ถูกยึดไปตรวจสอบแล้วมีภาพหลุดออกมา
มินนี่ก็สามารถจะเอาผิดกับคนที่ปล่อยรูป
แล้วก็ปล่อยแชทข้อความอะไรต่างได้นะครับ
ทนายเดชาบอกว่าเท่าที่รู้
สัปดาห์หน้าเนี่ยทนายความของมินนี่
เตรียมจะฟ้องวินัยฟ้องเอาผิดกับผู้ที่นำภาพออกไปเผยแพร่ด้วยครับ
ผมเห็นด้วยที่ว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรงเพราะเป็นภาพส่วนตัวที่เขามีความสัมพันธ์กันเป็นคนรักกันเป็นกิ๊กเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวเขา มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนนะตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคุณเอาความลับในสำนวนไปให้บุคคลภายนอกซึ่งเป็นพรค่ะค่ะ ค่ะรคพวกคุณมาให้คงให้ข่าวได้แสงกันอธิบายเป็นฉากๆคนพวกนี้สมควรถูกดำเนินคดี
บุคคลภายนอกก็อาจจะโดนข้อหาสนับสนุนหนึ่งห้าเจ็ดนะ
แล้วก็โดนเกี่ยวกับพรบ ข้อมูลส่วนบุคคล
เป็นผู้ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลอื่น
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ทำให้เขาเสียหาย
แล้วก็พรบคอมอีกโอ้โดนเยอะแยะเลยสมควรดำเนินคดี
ส่วนกรณีที่มีรูปพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โอบเอวกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยนะฮะ
ภาพนี้ครับที่หลายคนบอกว่าฉายาโจ๊กหวานเจี๊ยบกลับคืนมาอีกครั้ง
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเป็นฉายาโจ๊กอัคคณีอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ เหมือนกับเปลวเพลิงที่ร้อนแรงพร้อมแผดเผาใช่ไหมครับ แต่พอมีภาพนี้ปั๊บเนี่ย อ่า
โอ้โหส่งต่อความหวานไปที่เอวของบิ๊กต่อด้วยฮะ

เอวหวานเลย นี่นะครับโอบเอวแบบนี้ครับอ๋อ
หลังจากที่มินนี่ออกมาปรากฏตัว แล้วก็มีภาพนี้ปรากฏต่อในเวลาถัดมาเนี่ยนะครับ
ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับประเด็นนี้บอกว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่อย่างไร
คาดว่าไม่นานหลังจากนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ยอาจจะค่อยๆจางหายไปก็เป็นไปได้
ลองฟังครับ ดึกๆผมได้รับไลน์มาแล้ว นะก็แสดงว่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เงียบหายไปความความเชื่อผมนะ
ความก็จะอ่อนลง ไอ้ที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ผมได้ข่าววงในจะมีการออกหมายเรียกแม่คุณโจ๊ก ภรรยาคุณโจ๊กนะแล้วก็น้องชายเนี่ย

ตัวใครตัวมันก็โยกย้ายกันไป
ผมดูแล้วมันก็อาจจะเรียกว่ามวยล้มมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า
เรื่องที่จะแฉ นะโจ๊กอัคคณีก็ไม่มีก็

อีกคนนึงค่ะที่บอกว่า มินนี่นี่เหมือนเล่านิทานหลอกเด็ก

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ซัดมินนี่บอกท่องสคริปต์เหมือนเด็กเล่านิทานเลย
ไหนจะให้การขัดแย้งกับบิ๊กโจ๊กขาดกับพันตำรวจเอกภาคภูมิ
สถานการณ์มันยิ่งแย่ลงไปอีก
คนก็บอกคุณอัจฉริยะคุณออกมาพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาฟ้องนะ
คุณอัจฉริยะบอกฟ้องก็ฟ้อง ผมไม่กลัว
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถึงประเด็นนี้
บอกว่าในความเห็นคุณอัจฉริยะนะ พูดว่ามินนี่น่าจะท่องสคริปต์มาตั้งแต่สิงคโปร์แล้ว
เพราะให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบเป๊ะๆเหมือนในกระดาษที่ทนายความแจกให้กับสื่อมวลชนหลังแถลงเสร็จ
ฟังแล้วเหมือนเด็กเล่านิทาน
คุณอัจฉริยะมองว่าการพูดของมินนี่เนี่ยยิ่งพูดยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่
เพราะมันไปขัดแย้งกับสิ่งที่บิ๊กโจ๊กแล้วก็สิ่งที่พันตรวจเอกภาคภูมิเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้
โจ๊กบอกเคยเจอมินนี่ครั้งเดียวแต่มินนี่บอกเคยเจอบิ๊กโจ๊กสองถึงสามครั้ง
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่าไม่เคยพามินนี่ไปร่วมงานเลี้ยงในวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ที่ปรากฏภาพมินนี่ร่วมร้องเพลงกับบิ๊กโจ๊ก
แต่มินนี่ให้สัมภาษณ์ยืนยันกับสื่อว่างานปาร์ตี้นั้นพันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไป
ส่วนประเด็นที่มินนี่อ้างว่าพันตรวจเอกภาคภูมิไปยืมเงินเป็นไปไม่ได้หรอก
ตำรวจยศพันตำรวจเอกจะไปยืมเงินเด็กกระโปโลเหรอ
อันนี้คุณอัจฉริยะพูดนะต้องบอกก่อนนะดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ
สิ่งที่คุณอัจฉริยะอยากจะให้คนสนใจก็คือ บัญชีม้าที่อยู่กับมินนี่
นับร้อยรายชื่อเอาไหนลองไปฟังสิ่งที่คุณอัจฉริยะเขาคิดหน่อยสิ
ที่มีการร้องคาราโอเกะเนี่ย ไม่ได้พามินนี่ไปที่งานมินนี่ไปเองกับใครไม่รู้
แต่มินนี่บอกว่านะครับไปกับพี่หนึ่งระดับพันตำรวจเอกจะไปยืมเด็กกับโปโล
ผมว่ามันไม่คือก็ลองพิจารณาดูแต่คำถามผมคือ
ทำไมบัญชีม้าเป็นร้อยเล่ม จึงอยู่ที่กับมินนี่ในการที่ถูก พี ซี ที ไปจับกุม
ตอนที่ไปตรวจค้นที่คอนโด
ทีนี้เราก็บอกคุณอัจฉริยะ คุณพูดขนาดนี้ไม่กลัวเขาฟ้องใช่ไหม
คุณอัจฉริยะบอกไม่หวั่นถ้าจะถูกฟ้อง
เราก็เลยบอกว่า คือคุณมินนี่เนี่ยเขาพูดเอาไว้ใช่ไหมว่าไอ้ร
ว่ารูปคู่ระหว่างมินนี่กับพันตำรวจเอกภาคภูมิที่มันหลุดออกมา
หรือจะเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับภรรยา

เอามือถือเธอไปแล้วหลุดออกไปแบบนั้น
เธอจะฟ้องร้องคนที่เอารูปไปเผยแพร่ด้วย
คุณอัจฉริยะก็เป็นคนเอารูปนี้ขึ้นมาตอนแรกนะ
รูปนี้คุณอัจฉริยะเป็นคนเอามาเปิดเลย
คุณไม่กลัวโดนฟ้องเหรอ เออ

ได้จากสื่อบางสำนักที่เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้

ถ้ามินนี่จะฟ้อง
ถ้าทนายอนัญชัยจะฟ้อง

ไปดูได้ว่ารูปเนี่ยผมตั้งคำถามถึงพี่เอ

เดี๋ยวพี่เอมาสอบถามในฐานะพยานนะครับ

ถ้าเสียหายก็ไปฟ้องผมครับ

เพราะว่ามีช่องอื่นเล่นก่อนเราด้วยซ้ำไป

ที่ได้ไปผมก็มาถาม

เพราะสังคมเขาอยากฟังคำตอบ

ถ้าเงียบนี่มันจะไม่จบที่แค่บิ๊กโจ๊กนะ

ที่พบตรคนที่สิบสี่อะว่าเอ้ามันยังไงอะมันจะไปต่อไหมหรือจะยังไง
คุณจะจบลงแบบนี้จะไม่ขุดรากถอนโคนเหรอหรืออะไรและคุณอัจฉริยะบอกว่า
ผมจะฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับทุกคนที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
วันนี้คุณอัจฉริยะมีโอกาสได้เจอกับท่านบิ๊กต่อด้วยนะฮะที่งานบุญ
ก็น่าอาจจะมีโอกาสได้ถามได้พูดคุยกันบ้างแล้วแหละผมว่านะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับกรณีของมินนี่ที่ปฏิเสธเรื่องเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
กรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับในมุมมองของนักกฎหมายอย่างอาจารย์ปรเมศเนี่ย
เขาบอกว่าเท่าที่ติดตามจากข่าวดูแล้วสำนวนคดีนี้ค่อนข้างอ่อน

ค่อนข้างอ่อนครับถ้าจะไปดูว่าหากจะเอาผิดจริงๆเจาะลึกเรื่องเส้นทางการเงินอะไรต่างๆเนี่ย
ทำไมอาจารย์ถึงตั้งข้อสังเกตว่าเขาค่อนข้างอ่อน มาดูกันหน่อยครับเออ
อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด
ให้ความเห็นในเรื่องนี้บอกว่ากรณีเคสของมินนี่ที่ถูกบังคับให้รับสารภาพ
จริงมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ดังนั้นชุดจับกลุ่มต้องมีกล้องหน้าก็คือกล้องที่ติดหมวกของเจ้าหน้าที่ครับ
เพื่อถ่ายภาพเป็นหลักฐานเอาไว้ตลอดเวลา
ส่วนประเด็นข้อมูลส่วนตัวหรือภาพที่หลุดออกมาเนี่ยอาจารย์ปรเมศบอกว่า
กรณีนี้ต้องสืบต่อว่าข้อมูลส่วนตัวหลุดมาได้ยังไง
หลักฐานดังกล่าวจะต้องเป็นความลับสิในสำนวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
และประเด็นนี้ทางผู้เสียหายสามารถจะฟ้องกลับได้นะครับ
เพราะถือว่ามีความผิดตามพรบคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล
นี่นะครับ กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะ
อาจารย์ปรเมศเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าเท่าที่ดูจากข่าว กรณีนี้ถือว่าสำนวนค่อนข้างบางไปหน่อย
เล่นการพนันก็ไม่รู้ว่าเล่นที่ไหนใครเป็นคนเล่นบ้างแล้วตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องตรงไหน
ส่วนคนที่เปิดบัญชีเขาจะรู้ไหมว่าเอาไปใช้เล่นพนันหรือใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย
คือถ้าไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีเจตนาการกระทำผิด ไม่ใช่ว่าแค่ถือบัญชีม้าเฉยๆแล้วก็บุกไปจับได้เลย

ถ้าฟังจากข่าวเนี่ยผมว่ามันบางไปหน่อย บางไปนิดนึงนะครับมันยังไม่ชัดเจนเล่นการพนันออนไลน์เล่นยังไง
สถานที่เล่นเล่นอยู่ที่ไหนใครเป็นคนเล่นบ้าง
มันก็ต้องชัดเจนและที่ ตำรวจเข้าไปเกี่ยวไปเกี่ยวตรงไหน
ในขณะที่พลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ท่านเป็นอดีตตำรวจด้วยนะครับเปิดเผยว่า
เชื่อว่าคดีนี้น่าจะมีเบื้องหลังอะไรบางอย่าง
อาจจะเป็นการจัดฉากของคนที่ปล่อยข้อมูลออกมา
เพราะว่าคดียังไม่มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนเลย
มันต้องมีการตรวจสอบตั้งแต่การเปิดเว็บพนัน
การเปิดบัญชีรับเงินต้องตรวจสอบว่าต้นทางนั้นมาจากไหน
เริ่มเล่นพนันตั้งแต่เมื่อไหร่และมีใครเล่นพนันบ้าง
รวมทั้งตำรวจมาเกี่ยวข้องได้ยังไง
อีกประเด็นสำคัญก็คือชุดสืบเนี่ยจะต้องนำสืบให้ได้ว่า
ตัวของมินนี่เป็นเจ้าของบ่อนจริงไหม
จัดให้เล่นพนันออนไลน์จริงหรือเปล่า
และสุดท้ายก็คือเงินของกลางในคดีเนี่ยอยู่ที่ไหน
จนถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่เห็นของกลางในคดีนี้
ลองฟังรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะอดีตนายตำรวจครับ
หลังของคนที่ปล่อย เนื้อหาถ้าจัดฉากคือการปล่อยมาเป็นละลอกละลอกนะอาจจะใช่ครับอาจจะใช่ คนสันนิษฐานเป็นอย่างนั้นได้นะครับเพราะว่า
ฉากที่เขาจัดไว้เหมือนท่อน้ำปล่อยท่อตรงนี้มานิดนึง
พนักงานสอบสวนจะต้องชี้แจงสารให้เข้าใจว่า
ตัวมินนี่เป็นนายบ่อนจริงหรือเปล่า
ในบ่อนก็คือจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์

มีบัญชีขาเข้ามีการสมัครมีการโฆษณา
เอาเข้าก็คือเอามาลงเล่นเอาออกคือได้ประโยชน์กลับไป

งั้นขาเข้าขาออกนี่คือเงินของกลางในคดี

หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีแปดตำรวจพร้อมพลเรือน
ที่ถูกจับเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์กรณีของมินนี่เนี่ยนะคะ

คนเลยถามว่าอ้าวแล้วหัวหน้าชุดเกษียณอายุราชการ

แล้วจะยังไงจะมีการต่ออายุยืดอายุไหมหรือจะยังไง
วันนี้ทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ก็บอกว่าจะไม่มีการต่ออายุหรือว่ายืดอายุนะคะ
เพราะว่าจริงก็มีรองหัวหน้าชุดสืบสวน
ที่เขาสามารถที่จะดำเนินการต่อได้

เพราะว่ามีข่าวไงว่าเจ็ดนักข่าวกับหนึ่งองค์กรสื่อ
จะถูกเรียกมาให้ปากคำ
กรณีที่ว่ามีการรับเงินจำได้ไหม

สรุปนักข่าวมาเนี่ย

เจอแค่เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนชุด พี ซี ที
แล้วก็สื่อคนอื่นเจอหน้ากันเองเท่านั้นเองค่ะ
พลตำรวจตรีธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนอง

บอกว่าอ๋อวันนี้ยังไม่ได้มีการเชิญ

กลุ่มนักข่าวอะไรนี่ก็ไม่ได้เชิญมาเหมือนกัน

ในเมื่อยังไม่มีใครมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ขอถามเรื่องประเด็นหัวหน้าชุดสืบสวนก่อนละกัน

กรณีที่พลตำรวจตรีสำริทเกรดแย้ม
ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

และจะไม่มีการต่ออายุราชการเนี่ย
คือจริงมันมีรองหัวหน้าคณะทำงาน

ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าเนี่ย
ผมมีอำนาจหน้าที่ในการมอบหมาย
และสั่งการให้หัวหน้าชุดที่คอยกำกับดูแล

ส่วนทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง

ลงมากำกับดูแลคดีต่อไปด้วยนะคะ จะมีการเชิญใครมาไหม ไม่ไม่มีเลย เฉพาะกลุ่มนักข่าวที่ไม่มีเลย ไม่มียังไม่มีครับ ใช่ ยังครับต้องอยู่ที่คณะกรรมการ และในส่วนของผู้การสำริดที่เกษียณเนี่ยตรงนี้เราจะพิจารณาไงในเมื่อแกเป็นหัวหน้าคณะ ก็มีคณะทำงานก็มีรองหัวหน้าคณะทำงานอยู่ก็เดี๋ยวก็รับผิดชอบแทนได้ หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องแต่งตั้งใครมาแล้วอนุไออัตโนมัติได้เลยหรือว่าไง ก็ในส่วนนี้ก็อัตโนมัติแต่ว่า
เดี๋ยวเขามีคณะกรรมการชุดใหญ่อยู่แล้วของตลก็จะเข้ามาดูแลรับผิดชอบสำนวนอยู่แล้วในภาพรวม เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะจางหายไป